ยินดีกับคุณป้าแต่ใครนะที่ไม่ถูกรางวัลก็อย่าเพิ่งเหงาหงอยสร้อยเศร้าสร้อยเกินไป
เพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญเสริมดวงเสริมสิริมงคลกันนะคะไปที่กำแพงเพชร
ว่ากันว่าที่นั่นนะคะมีวัดแห่งหนึ่งที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
พวกเราได้สักการบูชากันอุ้ยร้อยทั้งร้อยนะคะไปแล้วก็โชคดีกัน
จริงหรือเปล่าไปดูดีกว่าค่ะ
โยมโยมนั่งเลยดูซิโยมมากันเนืองแน่นเลยทีเดียว
มาเยอะจริง ใช่เนี่ย มากเลยนะคะเพราะที่นี่คือวัดมุจลิน
ชาวบ้านกำแพงเพชรเขาจะรู้จักกันในว่าชื่อบ้านกระโดนเตี้ยนะคะ
ที่นี่นะมีชาวพุทธกว่าพันคนนะคะมาต่อแถวยาวกว่าสองร้อยเมตรเลย
เพื่อที่จะไปทำบุญปิดทองหลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงเนี่ยเป็นอดีตเจ้าคณะ
อำเภอขานุบรลักษบุรีนะคะแล้วก็ยังเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดมุจรินด้วย
เรื่องราวที่มาคือว่าท่านนี่นะคะเป็นลูกศิษย์ของพระครูวิบูลวชิรธรรม
หรือหลวงพ่อปลอดภัยแห่งวัดคฤหบดีสงฆ์จังหวัดกำแพงเพชร ครับ
วัดนี้เนี่ยเรื่องชื่อลือชาญเรื่องคลาดแคล้วปลอดภัยไงคะ
เนี่ยท่านก็เรียกว่ามีชื่อเสียงมีคนศรัทธาแบบนี้กันเยอะแยะ
ในสมัยที่หลวงพ่อแดงยังมีชีวิตอยู่
ท่านก็เป็นพระนักพัฒนาด้านการสร้างวัดท่านก็ยังได้สร้างวัตถุมงคลเครื่องราง
ผ่ายันสีแดงตะกุดโทนถักเชือก แล้วก็ที่ขึ้นชื่อก็คือมีดหมอ
คือทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาให้กับประชาชนเขาได้พกเอาไว้เป็นเครื่องสิริมงคลเอาไว้เตือนใจค่ะ
มีดหมอนี่ไม่ใช่เอาไว้ผ่าตัดในโรงพยาบาลไม่เกี่ยวนะเป็นมีดมงคล
ค่ะก็เหมือนเป็นเครื่องรางชนิดนึงก็เป็นที่กล่าวขานเป็นอย่างมากถึงเรื่องของความคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย
ในสมัยก่อนเนี่ยนะนักเลงเขาจะชอบบูชาเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
คือบูชาวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อแดงนี่แหละพอมาถึงวันนี้มีพิธีปิดทองทำบุญเขาจัดแบบนี้ทุกๆปีช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
พอจัดงานปุ๊บเอาละคนที่เลื่อมใสสัทธาเขาก็แห่แหนมากราบไหว้บูชามาต่อแถวเพื่อจะปิดทองหลวงพ่อแดงกันแบบนี้แหละ
เขาเชื่อกันว่านะใครได้มาแล้วเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญเกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยมการค้าขายดีมีโชคลาภโดยเฉพาะเหรียญวัตถุมงคลที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นใหม่ในแต่ละปีแบบนี้คุณผู้ชม
ก็จะมีคนมาร่วมงานแล้วก็เช่าบูชากลับไปนะคะเอาไปบูชาที่บ้านให้การค้าขายของตัวเองอะเจริญรุ่งเรืองขาย ดิบขายดีมีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยม เนี่ยเขาเชื่อกันมา อืม ค่ะ
ไปกราบไหว้สักการะด้วยตัวเองนะก็ต้องไปดูแล้วค่ะ
อยู่ที่วัดมุจรินจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้การันตีนะว่าถ้าไปบูชาแล้วจะโชคดีทุกคนหรือเปล่า

มันเป็นเรื่องของความเชื่อแหละสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย
เขามีความเชื่อความศรัทธาในวัดหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
เขาก็จะแวะเวียนกันไปตามวัดดัง
ที่เขาร่ำลือกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มีแบบว่าความเลื่อมใสสัทธาของบรรดาศิษยานุสิตมากมาย

เผื่อใครสนใจอยากจะไปเข้าวัดทำบุญเสริมดวงกันได้นะคะ